จากนี้เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดพิศนุโลกบ้านผม
ไปค่ะคุณเป็นเจ้าบ้านแต่คุณก็อยู่เฉยก็ได้

เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่านำเสนอมาก
เป็นเรื่องดีที่ทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็แห่แหนกันมาเลยนะคุณผู้ชม
เขาพาชาวบ้านมาเปลี่ยนขยะให้กลายเป็นบุญ

อู๋เหมือนวันคริสต์มาสเจดีวัสอะไรก็ว่ากันไป
ก็ตกแต่งรถซะ น่ารักฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งกันไปบางคันเนี่ยนะคะก็นี่เลยมาเป็นเหมือนต้นคริสต์มาส
เจดีวัดอะไรก็ว่ากันไป โอ้โหอันนี้คือเหมือนรถพุ่มพวง
คือแล้วแต่คุณจะสร้างสรรค์ไอเดียมาเลยนะคะ
เพราะนี่คือกิจกรรมโครงการรณรงค์สร้างจิตสำนึกและความตระหนักด้านสิ่งแวดล้อม

งานนี้ค่ะจะมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลก

ท่านก็พูดถึงเรื่องราวของการจัดกิจกรรมแบบนี้

ซึ่งส่งเสริมการประกาศสงครามขยะของจังหวัดพิษณุโลกและของประเทศนะครับ

เป็นกองทุนสำหรับนำขยะต่างที่อยู่ข้างหลังเนี่ย

มีการทั้งมีการคัดแยกแล้วมีการรีไซเคิลแล้วเนี่ย
นำไปเป็นเงินขายเป็นเงินมาดูแลคนไข้ติดเตียง

ส่วนอีกท่านหนึ่งที่ที่อยู่ข้างกันเนี่ยนะคะเธอก็ท่านก็มาในชุดของชุดเกราะนะ
นักรบจากซองกาแฟ เออเก๋ ไก๋มากเลยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เพื่อเป็นการให้ทุกๆคนได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันนำเงินเนี่ยไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงและผู้ด้อยโอกาสของเทศบาลตำบลพลายชุมพลนะคะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรม ดีๆที่กระตุ้นให้คนในชุมชนนะสนใจแล้วก็ตระหนักถึงสิ่งแวอ๋ อ ค่ะ อืม ค่ะ ดล้อม

เปลี่ยนขยะให้มันเป็นเงินเป็นบุญได้แบบนี้ดีมากเลยนะ
คือตำบลพลายชุมพลเนี่ยเขาเป็นตำบลที่เขาเข้มแข็งในเรื่องของกิจกรรมนะ
ผมเคยไปทำคงทำข่าวตั้งนานแล้วสมัยก่อนคือเขามีความสามัคคีกันในชุมชนมากแล้วก็มีกิจกรรมหลายอย่าง
นอกเหนือจากที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของขยะแล้วเนี่ยเขายังมีกิจกรรมที่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีภายในชุมชนเนี่ย

เป็นชุมชนเข้มแข็งมาก เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเนาะ
ถือว่าเป็นเรื่องดีนะในชุมชนเพราะว่าคือปลูกฝังจิตสำนึกของคนในชุมชนที่เป็นแบบพื้นฐานของการใช้ชีวิตเลย
เรื่องของการจัดการขยะต่างๆแล้วก็เปลี่ยนจากขยะที่มันบางคนเห็นว่ามันไร้ค่าให้มันมีประโยชน์ต่อสังคมมากขึ้น